ดวงนี่มันไม่เข้าใครออกใครจริงนะ

ประกาศรางวัลไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ปกติแล้วใครที่ดวงดีดวงเห็งเขาก็มักจะไปแก้บน
หรือไปไหว้พระนะคะตามที่ตัวเองไปขอไว้
แต่คนดวงดีคนนี้สิคะไม่ไปแก้บน
แต่เขาฉลองฉลองยังไงไปดูค่ะ
ใครที่ผ่านไปผ่านมานะจุดนี้
หยิบไปได้เลยจ้ากับข้าวคนละสาม

หยิบเลยแพ็คเป็นถุงให้แล้วค่ะ

คุณมาลาสอนชัยนะคะเป็นชาวตำบลเกาะเทโพอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
โชว์ลอตเตอรี่ที่ตัวเองซื้อมาสองใบ
อืมเป็นเลขท้ายสองตัวที่ลงท้ายด้วยอายุของตัวเองอ่า
แล้วยังถูกรางวัลที่ห้าอีก คุณคิดดูแล้วกัน โอ้โหรางวัลที่ห้า
แล้วเขาก็ได้เงินมามากมายจำนวนหนึ่งล่ะ
ก็เลยนำเงินมาฉลองด้วยการทำความดีทำอาหารแจกจ่าย
ให้กับชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านตัวเอง

ก็เป็นการทำดีอีกแบบหนึ่งนะคะ
เพราะนอกจากถือว่าทำบุญแล้วก็ยังช่วยแบ่งเบาภาระค่ากับข้าวของชาวบ้านไปได้
สักมื้อสองมื้อแหละในช่วงที่โควิดระบาดแบบนี้
หลายคนอาจจะหาอยู่หากินลำบากนะคะ
เราก็นำเรื่องราวของคนดวงดีมาให้ชมกันว่า
การทำดีตอบแทนสังคมทำได้หลายแบบ
บางคนอาจจะไปทำบุญไหว้พระนะคะบางคนอาจจะไปทำบุญให้อาหารสัตว์
หรือว่าดูแลเด็กอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ใช้วิธีนี้ก็ดีนะอิ่มท้องด้วย
ได้ทำทานด้วยนะได้บริจาคให้กับคนอื่นด้วย
มันก็อิ่มใจไปด้วยไงก็เป็นอีกหนึ่งวิธีแล้วกันสำหรับใครที่แบบ
เออฉันถูกรางวัลฉันอยากไปไหว้พระแล้วฉันอยากทำบุญทำทานไปในตัว
ก็ไอเดียดีเนาะแต่อย่างที่บอกแหละค่ะว่าคนไทยเนี่ย